เกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงธนาคารกรุงไทย
ที่นครปฐมก็ได้เงินไป สามแสนห้าหมื่น บาท
แต่ว่าตำรวจสามารถที่จะสกัดจับคนร้ายได้ภายในแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ
โดยพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดได้สอบปากคำนายพรชัยพันญาติ
อาชีพค้าขายอยู่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐม
ผู้ต้องหาจี้ชิงเงินธนาคารกรุงไทยสาขาดอนตูม
จากการสอบถามนายพรชัยให้การรับสาภาพนะครับว่าได้ก่อเหตุจริง
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมช่วงบ่ายได้ขี่รถวนผ่านถนนด้านหน้าธนาคาร
เพื่อมาดูลาดลาววางแผนคิดจะจี้ธนาคารเพียงคนเดียว
แต่ก็ยังไม่กล้าลงมือเพราะว่ามีรถตำรวจจอดอยู่นะครับ
แต่ว่ามาเมื่อวานี้แหละจึงตัดสินใจใช้ปืนบีบีกัน
ซึ่งเป็นปืนปลอมเข้าไปจี้ธนาคาร
ได้เงินไปกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท
ก่อนที่จะถูกสกัดจับได้ทันควันภายในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที
ระหว่างที่ขี่รถหลบหนีไปนะครับ
ผู้ต้องหายังอ้างว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ลงมือจี้ชิงเงินครั้งนี้
เพราะว่าขี่รถชนคู่กรณีแล้วก็ไม่มีเงินจ่าย แปดพัน บาท

เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

เคยต้องคดีชิงทรัพย์ที่จังหวัดนครปฐม

ก่อนจะก่อเหตุครั้งล่าสุดขึ้นครั้งนี้นะครับ